คุณผู้ชมครับปิดท้ายเบรกนี้อยากจะพาไปเที่ยวงานงานนี้หน่อยนะคะ

อาหารร้อยผลไม้อร่อยและของดีเมืองใต้

อาหารร่อยผลไม้อร่อยของดีเมืองใต้

และที่สำคัญเขามีเมนูเด็ดทำแจกนักท่องเที่ยวให้ชิมกันฟรีเลย
เมนูที่ว่าคืออะไรฮะอะไรไปดูคนต่อคิวกันแน่นเลยนะคะ
นี่แหละค่ะนักท่องเที่ยวที่มารอคิว
เพื่อจะชิมเมนูเด็ดที่เขาทำแจกกันนะคะ
เป็นเมนูสุดพิเศษแจกให้ลองลิ้มชิมรสกันแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น
ในงานเทศกาล อาหารร่อยผลไม้อร่อยของดีเมืองใต้ ครั้งที่แปด
นี่คุณเห็นหรือยังคุณเห็นหรือยัง อะไรฮะ
จอระเข้หัน อุ้ยตายแล้ว โอ้ย มาทั้งตัวเลยค่ะ
คุณเคยทานไหมคุณ ปกติเคยทานแต่หมูหันนะคะ
อันนี้จราเข้หันนะคะ โอ้แต่สีมันเหมือนไก่เนอะเออ
อก็มาทั้งตัวแบบนี้ปิ้งกันเห็นเลยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่างานนี้จัดขึ้นที่สวนหย่อมสุภาษารรังสรรคเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
เป็นครั้งแรกเลยที่เอาจราเข้หันแบบนี้ซึ่งหากินได้ยากมาก
แจกฟรีให้นักท่องเที่ยวได้กินกัน
จราเข้ไปถึงสามตัวจากฟาร์มทวีชัยฟาร์มจังหวัดราชบุรี
แต่ละตัวยาวกว่าสองเมตรค่ะน้ำหนักตั้งแต่สิบกิโลกรัมขึ้นไป
เขาจะเอามันมาย่างบนเตาแก๊สเขาบอกว่ากลิ่นมันเนี่ยนะหอมกลุ่น
พอสุกแล้วพ่อครัวที่มีความชำนาญเนี่ยค่ะเขาก็จะมาหั่นหั่นเนื้อใส่จาน
แล้วก็แจกให้กับทุกคนที่มายืนต่อคิวยาวนั่นแหละ
เขาบอกว่าเป็นการสร้างความแปลกใหม่แล้วก็สร้างสีสันให้งานเทศกาลนี้ด้วย

เขาบอกว่าเนื้อจราเข้เนี่ยคล้ายกับเนื้อไก่
อาจจะมีกลิ่นข้าวกว่านิดนึง

ใครไม่เคยทานจราเข้หันไปได้นะคะงานนี้เขายังแจกจนถึงวันที่สิบสี่เลยก็ก็ก็ลองดู ใครเคยชิมจระเข้หันไลน์มาบอกนิดนึง
มันมาทั้งมันต้องจิ้มเออจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มแบบ ไม่คือพอเราเห็นว่ามันมันเป็นจราเข้แล้วอะคุณคือมันลบภาพนั้นไม่ออกแล้วนะ
นึกออกมั้ยเหมือนกินแบบสุนัข